กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องราวดีๆที่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าเหตุการณ์สิบสามหมูป่าในการให้ความช่วยเหลือจากทั่วโลกเนี่ย

แต่มาคราวนี้ค่ะบอกเลยว่านักร้องนักดนตรีแจ๊ด
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะที่มีชื่อเสียงค่ะ
ที่ได้นำมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ปรับเนื้อเพลง
เพื่อแสดงออกถึงการขอขอบคุณ
สำหรับความช่วยเหลือจากนานาประเทศ
ต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็มีการจัดฉากให้แสงสลัวแล้วก็ค่อยสว่างขึ้นตอนหลังด้วย
เปรียบเสมือนสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือออกมานั่นเองค่ะ
แล้วก็มีผู้ชมออกมาให้ความคิดเห็นทราบซึ้งใจ
มิตรภาพครั้งยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นมากมายค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์ดีนะคะ
รวมไปถึงมิตรภาพที่น่ายกย่องในครั้งนี้
เช่นเดนมาร์กอังกฤษเบลเยี่ยมสวิตช์และโปแลนด์
แล้วก็ออสเตรเลียด้วยนั่นเองค่ะ
ความช่วยเหลือนี้ส่งต่อกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
การช่วยเหลือได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ
ฟังแบบนี้แล้วก็โหรู้สึก
อกอิ่มใจนะกับความช่วยเหลือจากนานาประเทศ

ฟังแล้วมันฮึกเหิมแล้วมันทราบซึ้งจริงเลยนะคะ
กับการเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ